แล้วก็นำไปขับบนทางโทเวย์นะคะ
ความเร็วสักสองร้อยกว่ากิโลเมตรเพื่อทดสอบดูซิว่าเบรกแล้วจะเป็นยังไง
สุดท้ายทำแบบนี้มีความผิดนะคะ
ศาลยึดรถแล้วก็สั่งจำคุกด้วย

ที่เป็นหลักฐานในช่วงที่เขามีการขึ้นโทเวย์

คือเขาเหมือนกับมีการแต่งเบรกในรถเก๋งคันนี้ไว้
คุณผู้ชมขับสักสองร้อยสี่สิบกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมง

คือเขาก็เป็นคนถ่ายคลิปแล้วลงเองนั่นแหละ

สุดท้ายพอลงเองมีคนแชร์แชร์ไปมันก็ไปเป็นหลักฐาน

หน่วยงานเขาก็เลยต้องไปหากล้องวงจรปิดก็เลยตรวจสอบรู้ไงว่าเป็นใคร
แน่นอนแล้วก็ที่สำคัญตอนคลิปที่เขามีการทำเนี่ย
ก็เห็นเข็มไมค์ด้วยว่ามันปลาไปสองร้อยสี่สิบห้ากิโลเมตร

เพราะโทเวย์ปกติเขาจะให้วิ่งความเร็วอย่างน้อยไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ทีนี้ภายหลังจากคลิปนี้ออกมาแน่นอนค่ะ
เจ้าหน้าที่นะคะตำรวจต่างก็ดำเนินการทั้งรวบรวมพยานหลักฐาน
เบื้องต้นก็มีการยึดรถคันนี้แล้วนะคะ
แล้วก็จากการตรวจสอบทราบว่าผู้ขับขี่รถนะคะคือนายสรายุทธค่ะ
ตำรวจก็เชิญตัวมาพร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหา
คุณผู้ชมเห็นอยู่ไหมคะวินโดทางฝั่งขวามือนั่นคือตอนเขารีวิว
เป็นคลิปที่เขาทำขึ้นมา ถูกต้องทำคอนเทนต์มาสุดท้ายมันผิดนะคะ
ก็เชิญตัวคนขับนายสรายุทธ์มาแจ้งข้อกล่าวหา
ขับรถโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียวขับรถในลักษณะที่ผิดปกติวิสัย
ขับรถในขณะที่เห็นได้ว่าไม่คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิต
หรือร่างกายของคนอื่นและขับรถด้วยอัตราความเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด เกิน
ขับสักสองร้อยสี่สิบห้าเนี่ยมันไม่ใช่แล้วนะ คือในบ้านเราถนนไหนก็ขับเกินเท่าอย่างเงี้ยไม่ได้อะ ใช่พลาดมาอันตรายต่อตน
และคนอื่นด้วยทีนี้ทางด้านของ
ตัวนายกุลวัฒน์นะคะผู้ดูแลเพจนะคะ
ก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาเช่นเดียวกัน
ในฐานะที่เป็นผู้สนับสนุนในความผิดฐาน
ขับรถในลักษณะที่ผิดปกติวิสัย

ขับรถแบบธรรมดาขับรถในลักษณะที่เห็นได้ว่าไม่คำนึงถึงความปลอดภัยทั้งคนอื่นร่างกายชีวิตนะคะขับรถด้วยอัตราเร็วเกินกำหนดพร้อมกับตัวรถยนต์
แล้วก็ตัวคนที่ดูแลเพจอีกสองเดือน แล้วก็ยึดรถหรูเรียบร้อยค่ะ จำคุกทั้งคู่ นี่คือรถหรูที่ยึดมา อืม โอ้โฮ นี่ไง อา
สุดท้ายคลิปการทำคอนเทนต์ก็กลายเป็นหลักฐานมัดตัวเอง
ใช่จะทำคอนเทนต์ก็เช็คกฎหมายนิดนึงนะ สองร้อยสี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่หรือว่าไปเช่าสนามแข่งรถในการประลองความเร็ว

แต่ย้ำแบบนี้ยี่ห้อรถของเขาไม่ได้ผิดอะไรนะ
แต่ว่าคนที่เอาไปทำคอนเทนต์เนี่ยอันนี้ผิดกฎหมายนะครับ